คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์ประทึกที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองกันหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีช่างซ่อมรถคุ้มคลั่งคุณ
แล้วไปขโมยรถบรรทุกขับหนีตำรวจ
คุณผู้ชมฮะตำรวจต้องไล่ล่าเขาขับหนีผ่านด่านสกัดไปถึงเจ็ดด่าน
และที่สำคัญนะตำรวจไล่ยิงยางทั้งแปดเส้น
ใช้ปืนยิงไปห้าสิบนัดกว่าจะควบคุมได้

ใสหลุด โอ้ยมันใสจริง มันใสจริง มันจะชนเขาเนี่ย ใสจริงนะเนี่ยด้วย โอ้ยจริงระดม
บอกแล้วไง

โอ้ยโอ้ย โอ้ยมา

ทางนี้ ไอ้มันข้ามเลนแล้ว
นแล้ว ทำรถแล้ว โอ้มันเข้าเลน
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ ต้องไล่ล่ากันขนาดไหนฮะ เลยอะ
และคนที่ขึ้นไปขับรถบรรทุกก็ชนรถคันอื่นจนเป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้น
ช่วงสองทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับตำรวจสามโรงพักของระยอง
ไม่ว่าจะเป็นมาบตาพุธนิคมพัฒนาและสพเมือง
ต้องขับรถไล่ตามสกัดจับรถบรรทุกสิบล้อ
แล้วอยู่ก็ขโมยรถใหญ่คันนี้ไปจากอู่นะครับ
ขับรถมุ่งหน้าจากมาพตะพุธเข้าตัวเมืองระยองคุณ
สกัดไว้ภาพไปถึงตัวเมืองนะจะแย่นะครับ

ตำรวจระดมกำลังไล่ล่าจนมาเจอในพื้นที่อำเภอเมืองระยองนะฮะ
เข้าไปประกบแสดงสัญญาณให้คนร้ายจอดรถ

ขับรถพุ่งชนท้ายรถของตำรวจ
ก่อนจะขับหนีออกนอกเมืองกระทั่งมาติดไฟแดงที่แยกตะพง
ซึ่งมีรถของชาวบ้านที่จอดติดไฟแดงอยู่ยี่สิบคัน
ทำให้รถตำรวจไล่ตามมาจนทัน

ก่อนจะต้องลงไปยิงยางสกัดจนแตกไปทั้งหมดแปดเส้น
ยิงตั้งกี่นัดกี่นัดนะครับแล้วทีนี้ก็พยายามที่จะให้คนร้ายลงมาจากรถ
แต่ปรากฏว่าคนร้ายยังไม่ยอมหยุดนะฮะ
ยังสามารถขับรถต่อไปได้อีกคุณ

พุ่งชนรถชาวบ้านพัง ระเนระนาดแล้วก็เนี่ยขับข้ามเกาะกลางถนนหนีต่อครับอืม
ตำรวจไล่ล่าไปอีกหลายกิโลจนกระทั่งรถสิบล้อของคนร้าย
เสียหลักพุ่งลงไปร่องกลางถนนก่อนถึงแยกสาราสังกษี
ตำรวจเข้าไปล้อมจับคนร้ายเอาไว้ได้
ก็เลยรู้ชื่อคือนายอติเทพพลพิทักษ์หรือว่านายติ๊ดอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับ
โดยจุดที่จนมุมเนี่ยถูกจับห่างจากจุดที่ขโมยรถมาจากอู่ซ่อมเนี่ย
ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรคุณ โอ้โห ขับข้ามพื้นที่ข้ามอะไรมา สามสิบ กิโลนะครับ
ตอนถูกจับนะไม่ให้การใดทั้งสิ้นคุณ
ยืนหลับตานั่งหลับตาปิดปากสนิท
ตำรวจบอกไม่พูดใช่ไหมไม่พูดใช่ไหมไม่เป็นไร
คุมตัวไปสอบสวนที่โรงพักคุณดูสิ ดูสิหลับตาจริงด้วย
นักข่าวหรือกู้ภัยถามเขาก็ไม่พูดอะไรทั้งสิ้น
ปิดวาจาเหรอคะ ส่วนรถสิบล้อนะสภาพพังยับเลยนะครับ
โดยเฉพาะล้อรถระเบิดเป็นริ้วเลยเพราะก่อนหน้านั้นถูกยิงคุณ
โอ้โหล้อยางไม่เหลือเลยนะฮะ
ขณะที่เจ้าของอู่ซ่อมรถเป็นพี่ผู้หญิงนะคุณ
นางสาวอิสรีสาธรณ์กิจเนี่ยนะฮะ
เจ้าของบอกแบบนี้บอกว่าติ๊ดเพิ่งมาทำงานที่อู่ได้สองวัน
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยคนขับรถสิบล้อของบริษัทที่ขับคันนี้เนี่ย
เขาขับเข้ามาจอดและยังติดเครื่องเอาไว้
แต่จู่นายติ๊ดซึ่งเป็นช่างซ่อมกระโดดขึ้นรถ

ทีนี้ทั้งตัวเธอและตัวพนักงานในอู่
ก็โทรแจ้งตำรวจให้สกัดจับนะฮะ
ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่โตถึงขนาดนี้นะครับ
ไอคนนี้มันมาได้สองวันประมาณนี้ค่ะ แล้ว

งงเลยเพราะว่านี่ก็เพิ่งถึงบ้านสักแป๊บนึง

แล้วพอดีว่านี่เข้าห้องน้ำแล้วก็เรียก

เจ๊มันขโมยผมรถผมออกไปแล้วเนี่ย

ไอ้ติ๊ดอะเอ้าแล้วให้มันไปทำไม

มันขโมยขับออกไปเลยอย่างเร็วเลย

แต่อยู่ขโมยรถขับออกไปเฉยเลยนะฮะ

เพราะว่านายติ๊ดเคยต้องโทษคดียาเสพติดเมื่อสองปีก่อน
คราวนี้ตำรวจก็ต้องสงสัยเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะ
ต้องเอาไปตรวจปัสสาวะตรวจเลือดอะไรต่างนะครับ
แล้วก็ในระหว่างที่ตำรวจติดตามไล่ล่านะ

โดนลูกหลงจากกระสุนปืนของตำรวจด้วย
ชาวบ้านก็เข้าแจ้งความไว้ที่สพเมืองระยองแล้ว
โชคดีนะไม่มีชาวบ้านที่บาดเจ็บนะคุณนะ
มาถึงเช้านี้นะคุณนะนายติ๊ดเนี่ยคือยังปิดวาจา

ยังปิดวาจาเจ้าหน้าที่กำลังเตรียมที่จะนำตัว
ไปตรวจเรื่องของสารเสพติดนะครับ
ส่วนเรื่องของความเสียหายของรถยนต์
รวมถึงรถยนต์ที่ถูกรถนายติ๊ดที่ขับไปชนเนี่ย
ก็ต้องใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
ตำรวจก็ต้องสอบปากคำนายติ๊ดให้เสร็จสิ้นก่อนนะฮะแล้วก็
เรียกผู้เสียหายทั้งหมดมาให้ข้อมูลต่อนะครับ
โอ้โหปฏิบัติการไล่ล่าระทึกเลยเมื่อคืนนี้ที่ระยอง
เคยได้ยินแต่ติดชึ่งอันนี้ติดชิ่ง
แต่ชิ่งไปได้สักพักหนึ่งสุดท้ายโดนรวบอยู่ดี

ที่เป็นหัวกระสุนปลอกกระสุนที่ตำรวจยิงไป

ใช่โอ้โหนี่เป็นปฏิบัติการระทึกเลยนะคะ